ค่ะเวทีอนุสาวรีชัยสมรภูมิได้แจ้งประกาศยุติการชุมนุมเป็นที่
เรียบร้อยแล้วนะคะตั้งแต่เวลายี่สิบนาฬิกายี่สิบแปดนาทีค่ะ
คนที่อยู่บริเวณโดยรอบอนุสาวรีชัยสมรภูมินะคะ
ให้เดินทางกลับเพราะว่าจะเริ่มปล่อยเส้นทาง
ให้รถสามารถสัญจรได้แล้วค่ะ
หลังจากที่แก่นำกลุ่มประชาชนปลดแอบ
แล้วก็กลุ่มธรรมศาสตร์แนวร่วมที่เป็นแก่นนำหลัก
ตรงเวทีอนุสาวรีชัยสมรภูมิ
ได้ประกาศแจ้งให้กับมวลชนทุกคนทราบ
ยุติการชุมนุมให้ทุกคนแยกย้าย
ในเวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบแปดนาทีค่ะ
ผ่านมาแล้วกว่ายี่สิบนาทีนะคะ
ที่ทางกลุ่มผู้ชุมนุมได้ประกาศ

รถยนต์เริ่มที่จะเข้ามา
วิ่งในเส้นทางวงเวียน

ก็ยังคงมีเยาวชนบางส่วนลงเหลืออยู่ค่ะ

เก็บขวดน้ำที่วางอยู่รอบถนน
ที่มีการนำมาเป็นอุปกรณ์
จัดเตรียมในเมื่อช่วงที่มีการ

แจ้งแยกย้ายยุติการชุมนุม
รวมถึงทางขอสมกได้มีการประกาศ
เครื่องขยายเสียงตลอดเลยนะคะว่า
อีกประมาณไม่เกินสิบห้านาทีค่ะ

เข้ามาวิ่งในเส้นทางที่มีการจุดที่มีจุดรับส่งผู้โดยสารแล้วค่ะ
ตอนนี้ถ้าเกิดว่าหันไปทางมุมขวาของกล้องนะคะ

รถเมย์ ทั้งสายสิบแปด แล้วก็สายแปดนะคะ
เริ่มที่จะวิ่งเข้ามาในเส้นทางที่
จะมาใน เกาะตรงจุดที่เป็นป้ายรับส่งผู้โดยสาร

แล้วก็เตรียมที่จะแยกย้ายกลับเรียกว่าการชุมนุมวันนี้นะคะแม้ว่าจะมีการแยกย้าย เกินเวลานะคะ
เพราะว่าตามที่มีการแจ้งกับทางกลุ่มผู้ชุมนุมไว้ค่ะ
ว่าจะยุติตั้งแต่เวลายี่สิบนาฬิกาพร้อมกับเวทีอื่นนะคะ
ที่มีการเคลื่อนไหวในวันนี้จนล่วงเลยมาผ่านมายี่สิบแปดนาที
ก็คือแยกย้ายกันในเวลายี่สิบนาฬิกายี่สิบแปดนาทีค่ะ
สุดท้ายแล้วทางแก่นำก็ได้เดินบอกให้ทุกคนแยกย้ายกันกลับบ้าน
ให้ติดตามทางช่องทางที่ทางเพจทางแก่นนำได้มีการแจ้งไว้นะคะ
ว่าพรุ่งนี้จะมีการชุมนุมนัดหมายกันที่ใด
และตอนนี้อนุสาวรีชัยสมรภูมิกลับมาใช้งานได้ตามปกติแล้วค่ะ
ทั้งหมดคือบรรยากาศล่าสุดที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเย็นจนถึงช่วงนี้นะคะ
สิริวัณรักษัตริย์ข่าวเทวรัฐทีวีรายงานสดจากอนุสาวรีชัยสมรภูมิค่ะ